มาดูต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันหน่อยดีกว่า
แต่งงานกันมาเป็นปีแล้วนะคะสำหรับน้องมิวนิถาแล้วก็ไฮโซเซนนั่นเอง
หลายคนไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเขาแล้วโฟกัสข้ามไปอีกว่า

ก็อัปเดตชีวิตคู่กันนิดนึงเรื่องหวานในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ
มิ้วเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะก็มีแค่ดินเนอร์ปกติ
คุณสามีเนี่ยให้ดอกไม้ช่อโตเลยค่ะแล้วก็มีการสั่งให้ศิลปินวาดภาพที่สามีชื่นชอบ
อันนี้น้องมิวทำให้นะก็จะเป็นภาพนี้เดี๋ยวภาพขึ้นมา

หลาบในสวนนี้คือกุหลาบจากงานแต่งงานของเธอ
มิ้วบอกว่าสวยงามมาก
ดูแล้วดูกี่ครั้งก็จะทำให้ย้อน
คิดไปถึงวันที่เขาแต่งงานด้วยกันไง
เห็นหวานกันขนาดนี้เรื่องทายาทยังไงดี
เจ้าตัวบอกว่าก็ไม่ได้คุยกันแค่สองคนตอนนี้

เพราะว่าตอนนี้ปล่อยตามธรรมชาติอยู่แล้วก็ปรึกษาแพทย์ไปด้วยค่ะ
ไปปรึกษาแบบตรวจสุขภาพอะไรอย่างนี้

เอ่อ ให้ลองแบบปล่อยไปเลย
บางทีคนก็ปล่อยมาเป็นปีสองปีก็ยังไม่มา

เราไม่ได้แบบไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบ

นะก็ลุ้นนะ ความรักใส่ชายคนหญิงคนยังไงพี่มิว ก็คิดว่า
ก็คิดว่าถ้าเลือกได้ก็อยากจะได้ชายคนหญิงคน
หน้าตาของคนมีความสุขก็จะประมาณนี้
คุณผู้ชมก็หวังว่าจะมีข่าวดีแบบมีทายาทเร็วนี้